วันนี้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เองก็บอกว่าค่อนข้างวุ่นวายโกลาหลเลย
เพราะว่าอะไรเพราะพบแพทย์รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดสิบเก้า
แล้วจากการติดครั้งนี้คือส่งผลให้ต้องกักตัวกันถึงเป็นร้อยคน ก็เนี่ย ค่ะแล้วใครจะทำงาน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทั้งวอร์ดต้องถูกกักตัวเกือบร้อยคนนะคะ
รวมทั้งยอดผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลก็สูงขึ้นทุกวัน
ก็ยังไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาทำหน้าที่ได้เมื่อไหร่แล้วแพทย์ที่ป่วยไปก่อนหน้านี้เนี่ย
สามารถกลับมาทดแทนได้หรือยังนะคะอีกทั้งยังมีเรื่องเศร้าด้วยเพราะว่า
มีการสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์จากการติดเชื้อโควิดอีกหนึ่งคน ทั้งๆที่ก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ
เพราะต้องสูญเสียน้องสาวซึ่งเป็นพยาบาลที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
น้องสาวของเธอเป็นพยาบาลอายุสามสิบปีอยู่หอผู้ป่วยรวมแยกโรค

ติดเชื้อก็จากการทำงานนี่แหละเพราะว่าต้องดูแลผู้ป่วยโควิด
วัคซีนที่ผู้ใหญ่ในกระทรวงก็บอกว่าลดความรุนแรงได้ลดการตายได้
แต่ในท้ายที่สุดแล้ววันนี้เธอก็ต้องสูญเสียน้องสาวแค่เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้น
เธอเลยอดคิดไม่ได้จริงว่าถ้าได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีกว่านี้
คงไม่ต้องสูญเสียน้องสาวไปตลอดการเช่นนี้นะคะนี้พี่สาวเขาก็โพสต์เอาไว้
ส่วนที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์วันนี้วุ่นมากเพราะว่ามีหมอมีเจ้าหน้าที่ที่ติดโควิด
ต้องกักตัวกันทั้งวอร์ดเกือบร้อยคนค่ะ วันนี้ เฟซบุ๊กเพจโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ก็รายงานนะคะ
สถานการณ์ค่อนข้างกลาหลเลยไม่แพ้สถานการณ์ภาพรวมของประเทศ
เช้านี้พบว่ามีอาจารย์มีเพศรัชกรเจ้าหน้าที่ฝ่ายคลังมีผลตรวจเป็นบวกถึงสามคน
กับมีผู้ป่วยที่พักรักษาตัวมาหลายวันแล้วเนี่ยที่อยู่ในวอร์ดนี้ก็มีผลสวอปเป็นบวกอีกด้วยค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเขาบอกว่าที่ยากที่สุดลำบากที่สุดคือสัปดาห์หน้านี้แหละ
ยากลำบากแน่ๆเพราะว่าแม้จะได้กำลังจากหมอโรคทางเดินหายใจที่กลับมาทำงานได้บ้าง
แต่ก็จะมีแพทย์และบุคลากรอีกหลายกลุ่มที่ต้องไปกักตัวตามมาตรการค่ะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อภายในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยโควิดที่ล้นโรงพยาบาลและรอคิวอยู่หลายสิบคนมาหลายวันแล้วนะคะเขาบอกอย่างนี้
ทำให้วอร์ดที่เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้ต้องรับผู้ป่วยใหม่เข้าไปทันที แปด รายในวันแรก และคงจะเต็ม สิบหก เตียงในเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
เร็วมากเขาบอกว่าเร็วกว่าที่ประเมินไว้ว่าตอนแรกวอร์ดน่าจะเต็มใน สี่ถึงห้า วันข้างหน้า อันนี้คือ สอง วันก็เต็มแล้วนะคะ
จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมหาศาลและการติดเชื้อต่อเนื่องในโรงพยาบาลทำให้มาตรการคัดกรองผู้ป่วยทุกประเภทต้องเข้มงวดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
และทางโรงพยาบาลเองก็ยังมีความต้องการห้องความดันลบเพื่อรอผลตรวจเชื้อโควิดของผู้ป่วยฉุกเฉินเพิ่มมากขึ้นอีก สองถึงสาม เท่า
รอผลการตรวจเชื้อก่อนทำหัตถการนะคะ ต้องการบุคลากรมาดูแลคัดกรองผู้ป่วยมากขึ้น
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่วิกฤตต่อชีวิตของผู้ป่วยจริงๆ สภาพเช่นนี้ค่ะ
เขาบอกว่าก็เลยมีขั้นตอนมีภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นทำให้การช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยทำได้ช้าลง
บุคลากรที่มีจำกัดอยู่ก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นอีกอะค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งเครียดกับการที่ต้องรับคนไข้วิกฤตที่ต้องช่วยชีวิตเร่งด่วนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ติดเชื้อที่ทำให้บุคลากรได้รับเชื้อไปด้วย และก็จะทำให้บุคลากรเหล่านี้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยชีวิตผู้ป่วยอื่นได้อีกต่อไปนะคะ
นี่แหละค่ะ งานหนักมันจะตกอยู่กับบุคลากรด่านหน้าจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถทำให้ยอดติดเชื้อลดลงได้มากกว่านี้ค่ะ ค่ะ